สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ไปร้อง
เขาให้เรามาก็คือได้ทั้งหมดคือ
แสนแปด นั่นคือเขามาทำเรื่องโกงเรา
ค่ะ เนี่ยค่ะจำนวนเงินภายในห้าล้านคือได้แค่สองแสนแปดหมื่น ตอนนี้แม่ดูแลน้องยังไงบ้างคะ มีอาชีพอะไรที่ดูแลน้องอยู่ ดูแลน้องดูแล แค่ไปขายของหา
แล้วก็หลายคนก็เห็นใจแล้วก็อยากให้มีคนไปช่วยครอบครัวของทั้งคุณแม่แล้วก็น้องด้วยนะคะ
วันนี้รายการถามตรงเป็นรายการสดนะคะแล้วก็ตอนแรกมีการนัดทั้งคุณแม่แล้วก็ตัวน้องเนี่ยมาเป็นผู้ร่วมรายการ
รวมถึงมีแขกรับเชิญส่วนอื่นที่จะนัดมาพบเจอกันนะคะจริงๆแล้วทางรายการเนี่ยเป้าประสงค์คือว่า
ต้องการให้ครอบครัวของคุณแม่มาเจอกับตัวแทนของสภาทนายความเพื่อรับเรื่องแล้วก็ประสานร่วมกันว่าตกลงเป็นความเข้าใจที่ถูกหรือเปล่า
ที่คุณแม่ก็เคยไปร้องที่สภาทนายความเรื่องนี้แต่เรื่องเงียบ ซึ่งวันนี้เนี่ยอุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษของสภาทนายความตอบรับ แล้วก็นั่งอยู่ในรายการเรานะคะ
แต่ว่าอาจจะเป็นเหตุผลเรื่องการแข่งขันของทางทีวีดิจิตอลนะคะทำให้สถานีที่พาคุณแม่และน้องไปถ่ายรายการมีการล็อกตัว
แล้วก็มีการยึดโทรศัพท์ ปิดโทรศัพท์ แล้วก็มีการประกบคุณแม่แม้กระทั่งจนกระทั่งตอนนี้ที่รายการเราออกอากาศก็ยังไม่สามารถที่จะติดต่อคุณแม่กับน้องได้นะคะ
แต่เราจะพยายามเพื่อสิทธิ์ของผู้ที่เดือดร้อนตอนนี้เอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางอุปนายกของสภาทนายความเองอยากจะรับเรื่องและถามรายละเอียดด้วยตัวเองนะคะ
เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวของคุณแม่แล้วก็น้องที่เดือดร้อนอยู่ตอนนี้เราจะยังคงพยายามโทรศัพท์ไปเพื่อให้คุณแม่แล้วก็น้องเนี่ยได้พูดกับอุปนายกของสภาทนายความนะคะ
แต่ว่าในรายการของเราในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมีสองท่านที่จะคุยกันกับเราหนึ่งท่านก็คืออุปนายกที่บอกไปอาจารย์พัฒนาจาติเกตและอีกหนึ่งท่านคนนี้ก็จะเล่าได้เหมือนกับเป็นคนในครอบครัวเพราะว่าช่วยมาตลอดรู้เรื่องมาตั้งแต่แรกนะคะ
วันนี้ต้องแนะนำในฐานะหมวกของผู้ช่วยเหลือครอบครัวนี้นะคะคุณแทนคุณจิตอิสระสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เราอาจจะไม่อาจจะไม่ใช่ตัวแทนที่จะที่จะขออภัยแต่ยังไงขออภัยที่เราไม่สามารถพาคุณแม่แล้วก็น้องมาให้เจอหน้ากันได้ตามแผนที่จริงแล้วรับปากกันไว้เพราะจริงถ้าได้เจอกันจะคุย
อุบัติเหตุเพราะว่าเราทำงานกับคนพิการเยอะมาก

ทั้งร้องเพลงทั้งเต้นแบบวิวแชร์แดนซ์นะครับ

มีมีวันหนึ่งเนี่ยไปไปทำคอนเสิร์ตด้วยกัน
คอนเสิร์ตการกุศลเพื่อหาทุนช่วยคนพิการ
ก็ว่างก็นั่งคุยกับแม่หลัง
จริงไม่ได้ผมโดยตรงก็เป็นคนใกล้ชิดผมเนี่ยคุย
แล้วบอกแม่เป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ

แม่แบบเดือดร้อนมากเลยนะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย

แล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ แล้วก็มีทนายความที่เดิมทีเหมือนจะเป็นพ่อพระมาช่วยอาสาแบบแล้วไปเจอที่วัดด้วยนะ ปรากฏว่าพอได้เงินมา ห้า ล้าน ก็เอาเงินไปเองหมดเลยอืม อืม

แล้วก็มาบอกเฮ้ยถ้างั้นผมว่าแย่แล้วทำไมเป็นอย่างนี้

จริงคุณอี้รู้จักน้องบีมและคุณแม่ก่อนแล้ว
แต่ไม่เคยได้คุยกันที่มาที่ไป

จริงน้องบีมเนี่ยเพิ่งจะมาเป็นผู้พิการเนี่ย

เจอกันมาน่าจะประมาณ ห้าหก ปี

ทำสปอตของสสสนะฮะพอดี ไปช่วย อา

น้องบีมเป็นหนึ่งในคนที่เข้าเข้าร่วมโครงการ
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นตัวละครต่าง

คือรู้ว่าบางทีเราก็ระวัง

แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินไปอย่างนี้

ก็รีบประสานทนายความที่สนิทกัน ว่าพี่อย่างนี้ช่วยช่วยหน่อยอย่างนี้ทำหาทางอืม
เขาบอกเดี๋ยวต้องไปร้องเรียนสภาธนายความ
ต้องหาวิธีทำให้น้องเขาได้มีพื้นที่ที่เรียกร้องความเป็นธรรมผ่านสื่อบ้างอะไรอย่างนี้

นะคะคือน้องประสบอุบัติเหตุกับพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็เพื่อนเพื่อนพ่อ เมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ สองพันสี่สิบ เพื่อนของ คุณพ่อ
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะคะคุณพ่อของน้องบีมเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
คุณแม่บาดเจ็บสาหัส ที่จังหวัดชุมพร
ส่วนน้องบีมเองเนี่ยนะคะกระดูกทับ ไขสันหลัง ไขสันหลัง เส้นเส้นประสาทหลัง
ทำให้ช่วงล่างเนี่ยขยับไม่ได้เลย
แล้วก็การควบคุมการขับถ่ายเนี่ยก็ทำไม่ได้ อืม
แต่ทีนี้เอาเท่าที่เจอน้องบีมวันแรก
คุณอี้เขาเขาเป็นเด็กสุขภาพจิตใจเป็นยังไงณวันที่เราเจอ
วันที่เจอเนี่ยเขาค่อนข้างจะโดดเด่นด้วยด้วยแววตา
ที่เหมือนกับมีแววของความเฉลียวฉลาด

แล้วก็บอกอะไรให้เขาทำอะไรเขาทำเต็มที่เลย
แล้วก็การใช้วิวแชร์ของเขาค่อนข้างคล่องปีนั้น ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ย
เขาก็อายุประมาณสักสิบ สิบขวบเก้าขวบสิบขวบนะครับที่เจอกันมา
ก็รู้สึกว่าประทับใจและตัวแม่เขาอัธยาศัยดี
แต่ก็จะมีสิ่งที่สัมผัสได้คือแววตาที่ค่อนข้างจะเศร้าเหมือนแฝงอะไรบางอย่าง

ซึ่งเป็นธรรมดาของคนที่ดูแลผู้พิการอยู่แล้ว
แต่เด็กเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นเด็กในความสดใสครับ

ได้ได้มีการซักไซส์เพิ่มเติมเนี่ยมันชัดอย่างที่ข่าวบอกไหมคะ
ไปช่วยแล้วก็โกงเงินแล้วก็หายไปเลยคือมันชัดแบบนี้ไหม

คือว่าความรู้สึกไว้ใจฮะ
แบบไม่มีที่พึ่งของคนที่ทุกข์ทรมานที่สุดนะฮะ
คือพ่อก็เสียที่พึ่งเสาหลักก็ไม่มี
แล้วก็ไปขายของในงานศพของวัด

แล้วก็ต้องยอมรับว่าบางทีขายได้บางทีขายไม่ได้บ้าง
แล้วบางทีก็ไม่ได้ขายไม่ให้ขายบ้าง
อันนี้ก็เคยช่วยแม้กระทั่งโทรไปขอผู้ใหญ่ที่รู้จักกันในนั้นว่าขอให้น้องเขาช่วยขายต่อหน่อยหรือไม่ก็จัดที่จัดทางให้

แสงเทียนที่เหมือนไม่ชีวิตไม่มีแสงแสงสว่างเลย

ก็ช่วยเหมือนกับเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ของครอบครัวนี้

แล้วดูเหมือนว่าเขาคงจะกระตือรือร้นมาก
ช่วยทำเอกสงค์เอกสารทำสำนวนฟ้องทำอะไรต่าง
จนชนะคดีในศาลชั้นต้นแล้วก็ชั้นอุทธรณ์

คือคู่กรณีที่ขับรถชนเนี่ยรถสิบแปดล้อเนี่ยนะฮะจ่าย
แม้กระทั่งพ่อของเพื่อนเนี่ยนะครับซึ่งก็ได้ได้ส่วนส่วนของค่าค่าสินไหมทดแทนเนี่ย
ก็ยังสงสารเมตตา น้องเนี่ยก็ยังแบบส่วนของตัวเองไม่เอานะอืม
เพราะว่า ให้ให้น้องดีกว่าเพราะค่าใช้จ่ายเนี่ยเยอะอืม

จึงดูแล้วรวมรวมทั้งหมดสี่รายเนี่ยเยอะไงฮะ
รวมแล้วก็ สี่ ล้านกว่า แล้วก็อาจจะรวมดอกเบี้ยก็เป็น ห้า ล้าน

ทีนี้เดี๋ยวดิฉันจะลองสลับกันดูเช็คข้อมูลกันดูนะคะ
เอาเบื้องต้นก่อนค่ะอุปนายกค่ะอาจารย์พัฒนา
อาจารย์รู้เรื่องข่าวนี้เนี่ยก็คงพร้อมเราคือตอนเป็นข่าว

แสดงว่าสภาธนายความไม่ได้รู้เรื่องมาก่อนหน้านี้ว่ามีครอบครัวหนึ่งไปร้องเรียน
ว่ามีทนายอาสาของสภาธนายความไปโกงเงินเขาไม่เคยรู้มาก่อน
ครับ อันนี้เดี๋ยวต้องขอเรียนชี้แจงคำว่าทนายอาสาก่อน
เอายังไงทีละอย่างค่ะ

ทนายอาสาเนี่ยนะครับมันก็มีความหมายคือเป็นทนายที่เราสภาทนายเนี่ยช่วยเหลือ
จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ยากไร้แล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม
โดยไม่ได้คิดมูลค่านะฮะ อันนี้เรียกทนายอาสาซึ่ง ค่ะ
ซึ่งสภาธนายเป็นผู้จัดตั้งขึ้น
แต่ในกรณีนี้นะครับมันเป็นการรู้จักกันส่วนตัวแล้วก็เป็นการจ้างกันส่วนตัว

ประเด็นนี้ทำให้สภาธนายความได้รับผลกระทบนะฮะว่า
ถ้าใช้คำว่าทนายอาสาเนี่ยสภาธนายความเราจะต้องรับรู้ด้วย

อันนี้เป็นเรื่องของทนายทั่วไปที่ลูกความมาจ้างให้ให้ไปช่วยดำเนินคดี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

อาจารย์จะบอกว่าสภาธนายความไม่ได้รับรู้รับทราบว่าทนายคนนี้ทำคดีให้เพราะเป็นการจ้างส่วนตัวใช่ไหม

ครับ อาจ ก็อันนี้อาจจะอาจจะเป็นไปได้นะว่า เขาอาจจะ มาขออาสาช่วยเหลืออะไรเงี้ยน้องก็เข้าใจความหมายว่าเป็นการ ไปอ้างอืมอ๋อใช่
แต่ความหมายของของของทางสภาทนายเนี่ยนะครับ ทนายอาสาหมายถึงทนายที่สภาทนายเราจัดไปช่วยเหลือประชาชน
ซึ่งมีอยู่แล้ว คือมีนะมีแน่

นะคะ ถ้าใครไม่มีเงินจ้างทนายพูดง่ายๆนะอาจารย์ ก็มาที่สภาทนายความแต่อันนี้ไม่ใช่

ไปหลอกลวง โดยใช้สภา ทนายความเดี๋ยว ที่ที่คุณอี้บอกเนี่ยนะคะ คือเขามีชื่อมีนามสกุล อาจารย์เช็คยัง ครับครับ

เขามีเขาเป็นทนายป่ะคะ เป็นครับ
เป็นครับปัจจุบันก็ยังประกอบวิชาชีพทนายความอยู่

อันนี้คงจะว่าความอยู่เพราะเขายังไม่ได้ถูกเพิกถอนใบอนุญาต
ชื่อคุณพิสิทธิ์สัมมาเลิศฮะ ผม เปิดหน้าชนเลยไม่เป็นไรคือว่าเห็นว่าเขากักกักชื่อผมบอกเลยครับ ครับ
ถ้าฟ้องก็ฟ้องผมได้ฮะชื่อคุณพิสิทธิ์ทนายพิสิทธิ์สัมมาเลิศนะฮะ
ถ้าใครทราบที่อยู่หลักแหล่งก็ช่วยแจ้งด้วยผมกำลังให้ทีมงานและเครือข่ายผมช่วยกันตามหาตัวนะครับ
เพื่อมาชดใช้แล้วก็นำเงินที่เอายักยอกไปเนี่ยกรุณานำมาคืนนะครับ ครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนี่ยพวกเรามีเครือข่าย
แต่ถึงแม้จะไม่ใช่ทนายอาสาของสภาทนายนะครับอ่า
แต่มันก็อยู่ในความรับผิดชอบของสภาธนายถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
กำลังจะถามอาจารย์ค่ะได้สายคุณแม่ได้สายคุณแม่

คุณแม่เหนื่อยไหมคะวันนี้

คุณแม่เราไม่ได้เจอกันอย่างที่เรานัดไว้ไม่เป็นไรเนอะ

ตอนแรกอยากให้คุณแม่มาเจออาจารย์พัฒนาอุปนายกของสภาธนายความนะคะ

ว่าเรื่องมันเป็นแบบไหนยินดีช่วยเต็มที่
แต่ไม่เป็นไรคุณแทนคุณซัดเต็มเหนียวเต็มที่แทนคุณแม่ไปแล้วค่ะ
คุณแม่เอาอย่างนี้นะคะค่อยถามเรียบเรียงกันค่ะ
คือจนถึงตอนนี้เนี่ยมันเป็นข่าวมาช่วงวันสองวันนี้เนี่ย
ทนายความคนนี้เนี่ยติดต่อมาหาคุณแม่ไหมคะ
อะไรนะคะ
นายความคนนี้ที่โกงเงินคุณแม่ไปเนี่ยติดต่อมาหาคุณแม่ไหมหลังจากที่เป็นข่าววันสองวันนี้ค่ะ

แล้วแล้วเขาไม่ติดต่อเรานานแค่ไหนแล้วคะ

ตอนนี้คุณแม่สะดวกคุยกับทางไทยรัฐไหมคะ

คุณแม่อยู่หลายคนเหรอคะรอบตัวคุณแม่มีอยู่หลายคนเหรอคะ
ตอนนี้อยู่กับพี่เนี่ยค่ะที่เอาโทรศัพท์ให้
โทรศัพท์นี้เป็นโทรศัพท์คุณแม่เองไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะของพี่นักข่าวอีกคนนึง

ไทยรัฐใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่ อ่าเอาแล้วโทรศัพท์คุณแม่ไปไหนล่ะ
สวัสดีน้องชาร์จอยู่ค่ะ
แล้วโทรศัพท์ที่ระหว่างวันมีคนยึดไปเนี่ยเขาคืนยังคะ
อืมอะไรนะคะ
โทรศัพท์ที่โดนคนอื่นยึดไปเนี่ยเขาคืนหรือยังคะ

พอจะรู้เรื่องค่ะคุณแม่ เราเลยคลาดกันวันนี้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะคิดว่าทุกคนคงทำไปเพราะอยากช่วยคุณแม่นะคะ

ตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยทนายคนที่โกงเงินคุณแม่ยังไม่ได้ติดต่อมาถูกต้องนะคะ

คุณแม่ เขาเนี่ยมาบอกคุณแม่ตอนแรกที่ทำคดีเนี่ยว่าเขามาจากสภาทนายความหรือเขาพูดกับคุณแม่ว่าอะไรคะ

คุณแม่ปวดหัวมากเลยขอขออีกครั้งได้ไหมคะ
เขาเขาบอกคุณแม่ไหมว่าเขาเนี่ยเป็นทนายมาจากสภาทนายความเขาอ้างสภาทนายความเลยไหมคะ อ้างเลยเหรอ ใช่ค่ะใช่ แม่แม่แม่ผมผม ผมผมอี้นะ เอ๊ะแม่จำได้ใช่ไหมว่าตอน อะคุณแม่คุยกับคุณอี้อะ ค่ะค่ะ

สภาธนายความอะคือ อืม
เขาบอกไหม คุณนี้คุณนี้ทำไหนแม่คิดได้ไหมแม่ยืนแม่งงหมดแล้ว ได้คุณแม่เอางี้คุณแม่วางโทรศัพท์ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ไปเอาเครื่องเครื่องนั้นอะที่ที่คุยกันอะไอ้ศูนย์เก้าสี่อะชาร์จอยู่ไหม นะ

แม่ไปอยู่ไปไปอยู่เครื่องนั้นดีกว่าเครื่องนั้นชัดหน่อย

อาจจะมีปัจจัยพอสมควรที่เกินกว่าที่ทางทีมงานเราจะควบคุมได้นะคะ

อาจารย์ ถ้าเขาเอาไปอ้างเนี่ยเวลาเราพูดถึงทนายอาสาของสภาทนายความ
แปลว่าเป็นทนายที่ต้องขึ้นทะเบียนแยกอีกทีว่าเป็นทนายอาสา

คือมีตัวทนายแล้วต้องมีอีกแบบนึงด้วยว่ามีอีกบัตรหนึ่งด้วยใช่ไหม
ต้องมาขึ้นถูกต้องต้องมาขึ้นทะเบียนเป็นทนายอาสา
เพื่อช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายต่างหาก
เหมือนจะเป็นอาสากาชาติเนี่ย

ถูกต้อง เขาก็ต้องมีเอกสารมีอะไรบัตรรับรองให้
เราก็จะออกบัตรให้เขาเป็นทนายอาสา

กันไปคือเหมือนกับเขามีอีกหมวกหนึ่งอะเน

ไหมคะอย่างนั้นแปลว่าหลังจากนี้ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ

พอรู้ปุ๊บทนายไปหาถึงบ้านแล้วบอกผมเป็นทนายอาสา

แล้วก็ใบที่เป็นทนายความอาสาอีกหนึ่งใบ

แต่อยู่ดีทนายความที่เป็นทนายความอาสา
จะไปพบกับตัวความเลยไม่ได้

ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยจะต้องไปพบ

สภาธนายความจะจัดหาทนายความให้
ไม่ใช่อยู่ดีทนายความคนไหน
ก็จะไปอ้างตัวเป็นทนายความอาสา
แล้วก็จะเดินเข้าไปหาผู้เสียหายเลยอย่างนี้ไม่ได้

อยู่ดีมีทนายมาเคาะประตูบ้านไม่ได้

เราต้องร้องที่สภาธนายความ
แล้วสภาธนายความจะจัดมาให้

ก็ไปได้ไปได้ในฐานะส่วนตัว
ตัวแต่ว่า แต่ว่าถ้าจะเป็นทนายอาสาผ่านสภาทนายนี่

กับสภาธนายความให้เราจัดการให้ ค่ะ

จะพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะติดต่อทางคุณแม่นะคะ
เพราะว่าไหนเกือบจะได้คุยกับอุปนายกแล้วนะคะ

เอาความช่วยเหลือให้เขาก่อนสำหรับครอบครัวนี้สักครู่ค่ะ
สนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร

คุณแม่พรทิพย์นะคุณแม่จอมขวัญเนี่ยนะคะ
นั่งอยู่ในรายการสดนะกับคุณอี้แทนคุณด้วยอยู่ข้างนี่เลยนะ
แล้วก็นั่งอยู่กับอุปนายกของสภาธนายความด้วยนะคุณแม่
จะได้สบายใจว่าคุณอี้นั่งอยู่ด้วยนะคะ
แม่สบายใจเนาะผมช่วยแม่อยู่แล้วเนาะ

คะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอี้คะคุณอี้แถลงแทนแม่ก่อนได้ไหม ได้ได้ไม่เครียด เลย

เดี๋ยวให้คุณจอมขวัญเขาถามนิดนึงแล้วกันว่าประเด็นไหนที่แม่ตอบได้แม่ตอบ
แต่ว่าเป็นประเด็นที่ว่าทางสภาธนายความเขาอยากช่วยแม่จริง
ที่ผมเนี่ยไปไปกับพี่กิจทนายกิจก็ไม่สู้กับทางทนายความเนี่ย
ทางท่านอุปนายกเนี่ยท่านมาเองเนี่ย

ถ้าแม่คุยแบบนี้เอาคุยเรื่องเรื่องการ

วิธีการที่จะทำให้ได้เงินคืนจากทนายความคนนี้

เอางี้ดีไหมครับเพราะว่าจะไม่ซ้ำกับประเด็นของอีกช่องหนึ่งแล้วกันเนาะ
ช่วยๆกันไปท่านอุปนายก
กรุณาหน่อยว่าจะจะเชิญตัวเข้ามายังไง ยังไง อ๋อครับ
จะใช้วิธีการปิดกั้นอาชีพของเขา
ที่เขาใช้อาชีพในการไม่ชอบอย่างไร
ถ้าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยข้อที่จริงถ้ามันเป็นอย่างที่คุณอี้ว่าเนี่ยนะครับ
เมื่อความปรากฏขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะดำเนินการสอบสวน ได้เลย
โดยไม่ต้องให้ทางคุณแม่ไปร้องเรียนซ้ำอีก
วันนี้ข่าวปรากฏแล้วทุกท่านทราบแล้วนะครับ
สภาธนายก็ทราบวันนี้เหมือนกัน

ฮะก็ เราจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
อาจารย์อย่างแรกนะคะคุณแม่ฟังอยู่ด้วยกันนะคะ

โอกาสที่เงินจะได้คืนเลยโดยไม่ต้องไปดำเนินการ
ฟ้องร้องค่าเสียหายกันอีกให้เงินได้เร็วได้ไหมอาจารย์คะ
ก็ถ้าผมมีโอกาสได้พบกับทนายท่านนี้นะผมก็จะดำเนินการให้
ทนายชื่อพิสิทธิ์ สัมมาเลิศ ครับ

ซึ่งคดีนี้เนี่ยนะคะอย่างที่คุณอี้บอกไปเนี่ย
คือตัวเขาเนี่ยจะผิดยังไง
ต้องไปเอาผิดเขาจากใครสภาธนายความจบเลย
หรือต้องไปฟ้องเป็นคดีอีกในเรื่องความผิดเขานะคะ
ความผิดมันแยกกันหลายส่วน
ในส่วนที่การปฏิบัติหน้าที่ของในส่วนที่เป็นทนายความเนี่ยนะครับ

ต้องลบชื่อออกจากการเป็นทนายความเลย
จะไม่ให้ไปประกอบอาชีพทนายความอีกแล้ว

แล้วไปเอาเงินของคนพิการไปเนี่ยนะครับ
โทษคือสถานเดียวคือลบชื่อออกจากการเป็น ทนายความครับ
เราจะไม่ก่อไม่ทำเรื่องให้เขาเป็นทนายความต่อไป

ถ้ามีข้อเท็จจริงชัดเจนไม่นานครับไม่นาน

คืออาจารย์คิดว่าถ้าสมมุติโทรศัพท์กริ้งเดียวเนี่ย

ไม่ได้ครับทั้งเบอร์มือถือทั้งเบอร์สำนักงาน

คุณแม่คะคุณแม่อยู่ในสายนะ

คุยเลยแม่ทิพย์อ้าวค่อยๆคุยไม่เป็นไร

ดิฉันเชื่อว่าอีกสถานีหนึ่งที่ประกบคุณแม่อยู่ตอนนี้

เพราะนี่ถือว่าเป็นการละเมิดแล้วก็ริดรอนสิทธิ์ของคุณแม่

หรือว่าประกบตัวตลอดระยะทางการเดินทาง

คุณแม่นี่คือสิทธิ์ที่คุณแม่จะได้จากสภาธนายความ

คุณแม่ติดต่อเขาครั้งสุดท้ายเนี่ย

น่ะใช่ค่ะอ่า

เขาบอกหรือเขาสัญญาไหมว่าจะเอาเงินมาคืน คือเขา

กันว่าใช่หรือไม่ใช่แล้วกันเนาะเอางี้ผม

โอเคนะก็คือว่าเขาเนี่ยได้ทำสัญญา
ว่าจะใช้เงินคืนให้กับแม่ด้วยเนาะ
ได้ทำสัญญาว่าจะใช้เงินคืนแม่

ประมาณงวดละ สี่หมื่นเจ็ด งวด

เข้าใจว่าเขามาขอคำมาแม่ด้วย

เป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็อ้างว่าเนี่ย
คือเจ้าของคู่กรณีรถบรรทุก

แต่ไปทำสัญญานอกศาลคือศาลเนี่ยสั่งจ่าย

ตามคำสั่งศาลแต่ว่าทนายเนี่ย

เอาไปหมด แล้วก็ตอนหลังก็พออืม

ผ่อนจ่ายโดยรับเงินมาจาก

ตกลงกันเองแล้วก็ยินดีจะผ่อนจ่ายให้แม่

คุณแม่ได้เงินอีกไหมคะ
งวด งวดละสี่หมื่นใช่ไหมฮะ อ่าเห็นไหมเอา ค่ะ

เพราะว่าตัวอุปนายกอยากเจอคุณแม่มากเลยค่ะ
หรือว่าอยากได้ยินคำถามจากคุณแม่เองนะคะ

พูดไม่ได้ค่ะเพราะว่าที่แม่นั้นไปก็
แม่ก็ฝากคุณอี้ไปแล้ว โอเค อย่างนี้

จะสามารถส่งตัวแทนถ้าคุณแม่ไม่สะดวกมาเนี่ยไป
เพื่อที่จะไปหาข้อเท็จจริง

แล้วก็บันทึกถ้อยคำต่าง

ตามที่ทางสภาธนายความให้ไว้เมื่อสักครู่นี้ได้เลยใช่ไหมครับ

คือหนึ่งเจ้าตัวไปร้องเรียนด้วยตนเองอ่า

การแล้วครับ คือสภาทนายความทำได้เองตั้งเรื่องทำได้เลย
ผมประสานต่อคือว่าเดี๋ยวให้ทางสภาทนายความติดต่อผม

เนินการได้เลย คุณแม่กับน้องเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปสภาทนายความก็ได้

จะมอบหมายให้คุณนี่ไปก็ได้
แต่จริงเรื่องมีส่งไปแล้วนะครับ

ได้เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันอีกครั้ง

ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพแล้วนะครับ
หากมันมีประเด็นอย่างที่คุณแม่เล่าให้ฟังเมื่อกี้

คุณแม่สามารถที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับทนายความท่านนี้ได้อีกด้วยนะฮะ
มันไม่เกี่ยวกับวิชาชีพแล้วมันเป็นเรื่องการช่อโกงกัน
ทีนี้ ถาม ตรงไปตรงมานะครับ ก็คือถามตรงๆแล้วกันนะ ส่วน ตัวยักยอกกันฮะ อ่า
อายุความมีผลไหมฮะเพราะว่าต้องยอมรับเลยว่านี่เป็นข้อที่ผมหนักใจอยู่เหมือนกัน
ครับก็อยากจะทราบข้อเท็จจริงให้ละเอียดครับ ถ้า ผมตอบไปวันนี้อาจจะ อาจจะ คลาดเคลื่อนจาก ข้อเท็จจริงคือไม่ได้มาฟังจากปากคุณแม่ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงอย่างเงี้ยนะฮะจะ ได้จะได้พอตอบอ่า โอเคคลาดเคลื่อนจาก ข้อเท็จจริงโอเคใช่ แต่มันต้อง
เป็นว่าเรื่อง รายละเอียดที่มันจะกระทบต่อคดีก็เดี๋ยวคุยกันนอกรอบดี กว่า แล้วก็เดี๋ยวให้เดี๋ยวจะประสานคุณแม่ แล้วก็ให้ทางทางทนายความทางสภาทนายความส่งเจ้าหน้าที่ไป รับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆ ถูก ต้องครับได้ครับได้ครับครับ
แล้วก็ไปดำเนินการให้เพื่อที่จะหนึ่งไปเขาเรียกว่าถอนใบอนุญาตจากทนายความ
และเพื่อกดดันให้มาเอาเงินมาคืนให้มากที่สุด ครับ
นอกจากส่วนที่ดำเนินคดีทางอาญาแล้วก็ส่วนของสภาทนาย
ถ้าเกิดอยากจะให้เราช่วยดำเนินคดีแพ่งนะ
เพื่อเรียกร้องเงินมากลับคืนมาเราทำให้ฟรี
คือเวลาบอกว่าคดีแพ่งเนี่ย
แปลว่าคือจะได้เงินส่วนห้าล้านกลับมาทั้งหมด
หรือบวกค่าเสียหายที่เป็นความเสียหายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อ่า ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยครับถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ยนะ เขาเรียกดอกเบี้ย อ่า
ซึ่งมันจะเป็นคดียืดเยอะไหมล่ะอาจารย์
ก็จริงๆแล้วมัน ก็ เพราะมันก็ ต้องขึ้นส่งขึ้นศาลไหม
คือต้องขึ้นเลยครับถ้าอย่างนี้ ครับ มันก็จะยืดเยื้อ
ครับก็ต้องคงต้องใช้เวลา
ก็ถ้าถ้าเขาไม่ถ้าพูดคุยกันแล้วไม่เอามาจ่ายคืนให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ

ในส่วนที่ประเด็นที่จะดำเนินคดีเนี่ย
ไปพบสภา อันนี้พูดได้เลยว่าต้องการครับ

แต่ที่ฉันจะบอกว่าคือคุณอี้แทนคุณเนี่ยมีรายละเอียดพอสมควร
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันในรายละเอียดขั้นตอนที่จะทำ

ดิฉันจำเป็นต้องถามคำถามชุดนี้

ในกรณีที่คุณแม่และตัวน้องบีมเนี่ยนะคะ

กักขัง

เขาสามารถเรียกร้องการโดนริดรอนได้ไหมคะ?
แต่ถ้าคุณแม่ไปแจ้งความนวงเหนียวกักขังก็ยังได้เลยนะฮะ

สื่อมวลชนวิชาชีพเองเราก็จะไม่ทำแบบนี้กับแหล่งข่าว
ซึ่งถูกกระทำให้เดือดร้อนมาแล้วซ้ำอีกนะคะ

เพราะเชื่อว่าจะลำบากใจมากจากการถูกประกบมาตลอดทั้งบ่าย
แม้กระทั่งการถูกยึดโทรศัพท์มือถือก็ตาม

คุณผู้ชมคะวันนี้ขออภัยสำหรับความขลุกขลักของเบื้องหลังการทำงานที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ต้องขอบคุณนักข่าวของไทยรัฐทีวีในพื้นที่ที่พยายามที่จะให้คุณแม่ได้พูด
กับอุปนายกสมาคมสภาธนายความผ่านรายการถามตรงๆตามที่นัดไว้เดิมนะคะ

ยังไงทางรายการเราให้กำลังใจนะคะ
แต่เราคิดว่าเราคงไม่ใช้ประโยชน์จากข่าวนี้ไปมากกว่านี้แล้วนะคะ

อาจารย์ทีนี้กลับมาอย่างที่คุณอี้แทนคุณเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือขั้นตอนดูเหมือนไม่ยากเลย
แล้วคุณแม่กับน้องบีมไม่จำเป็นต้องเดินทางมาสภาธนายความ

แล้วก็ทำได้ทุกขั้นตอนคือตรวจสอบตัวทนาย
เรียกร้องเอาเงินจำนวนที่เขาได้แล้วถูกโกงไปคืน

ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันทำคู่กันไป
เอาแบบช้าสุดทุกเรื่องที่จะจบเนี่ยภายในกี่เดือนคะอาจารย์
ที่แม่ลูกคู่นี้จะแบบไม่ต้องยุ่งกับเรื่องราววุ่นวายในชีวิต
เอาเรื่องไหนบ้าง ทั้งหมดเลยเหรอครับ ทั้งหมดเลยอาจารย์ใช่ตั้งแต่
ต้องแยกกันประเด็น ถ้าสมมติว่าวันนี้เจอปุ๊บ ตัว เอาตัว ทนายอะ
เจอทนายปุ๊บทนายมาบอกผมเอาคืนมาเลยห้า ล้านเนี่ยก็จบเลยวันนั้น อา ครับ

ถึงแม้จะได้เงิน คืนมาแล้วนะครับ ความผิดมันเกิด โอเค

ถ้าทำลักษณะแบบนี้ไม่สมควรที่จะเป็นทนายต่อไป

ที่คุณอี้แทนคุณบอกว่าคือสมมุตินะคะถ้าทนายคนนั้นเขายอมรับว่าเขาทำผิด
แล้วเขาเอาเงินห้าล้านมาเลยปึ้งจบใช่ไหมสำหรับเงินก้อนนี้

สมมุติเขาบอกว่าเขาผิดแต่วันนี้เขาไม่มีเงินให้

ยึดฟ้องบังคับ
อันนี้ตอบไม่ได้เลยนะครับว่าเขาทนายท่านนี้ท่านจะมีทรัพย์สิน
หรือว่ามีเงินมาคืนให้กับคุณแม่ลูกคู่นี้
คือก็ต้องฟ้องนะครับฟ้องแล้วก็สารก็ต้องบังคับคดี
คือมันจะต้องเข้ารักษณะที่มันต้องกินระยะเวลาถูกไหม
ถูกต้อง อย่างน้อย สาม ปี สาม ปี ห้า ปี แต่ว่าอาจจะเร็วกว่านั้นถ้าถ้า
ตกลงยอมต้องต้องพูดกันเป็นปีนะเรื่องการ
นั่นน่ะสิคือต่อให้เขายอมรับว่าใช่ผมผิด
แต่ว่าผมไม่มีเงินมาคืนให้นะตอนนี้
มันจะเข้าสู่การฟ้องแล้วก็ดำเนินไปตามกระบวนการ

เป็นปีสามปีห้าปีหรือว่าล้มละลายก็จบเหมือนกัน
สารมีตั้งหลายชั้นอีกสารต้นสารอุทธรณ์สารดีกา
แต่ละชั้นแต่ละชั้นกว่าคุณแม่ลูกคู่นี้

อันนี้เราพูดถึงคือเราอยากให้แม่ลูกเขาได้เงินมา
ช่วยเหลือเร็วที่สุดนะคะก็ไม่เร็วนะ
ก็ถ้าใช้ขั้นตอนดำเนินกระบวนพิจารณาทางศาล
ก็ต้องมีระยะเวลาพอสมควร

ไม่ผมรับผิดชอบเองครับเรื่องการประกาศชื่อไป

คุณฟังรายการนี้อยู่ก็ขอให้มา
เจรจานำเงินมาคืนเท่าไหร่ ก็เอามาคืนก่อน นะผม
ผมก็อีกแรงนะถ้ามี
มีเงินจะคืนเขาได้รีบมาคืน ครับ
ส่วนเรื่องการจะถูกดำเนินคดีทาง ทางสภาทนายหรือว่าทางกฎหมายอะไรต่อไปเนี่ยนะ
มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ วันนี้สังคมเขารับทราบแล้วว่า อ่า
ทนายความไปทำอย่างนี้กับลูกความ มันเสียชื่อ ทนายความทั้งประเทศเลย อืมอืมอื
ว่าทนายความทำไมไม่ซื่อสัตว์กับตัวความนะ
อยากจะให้มาบรรเทาผลร้ายตรงนี้ซะก่อน
เดี๋ยวลองพูดในทางกลับการถามคุณอี้แทนคุณก่อนคือ

ต้อง มันต้องโกงเขาอย่างเดียว อืม ฮะ คือเราเช็คทั้งสองทางแล้วใช่ไหมคะทั้งจากตัวครอบครัวด้วยตัวเอกสารที่เขาต้อง ได้รับ กับทางบริษัทคู่กรณีครับ ใช่ใช่ครับ

ว่าเพราะตัวคุณแม่เนี่ยเขาก็

ตอนนี้ก็ไปยักยอกอะไรอย่างนี้

เอาตามแบบรายลักษณอักษรนะคะว่าผิดเนี่ยนะคะ

การดำเนินการของเราเองไม่ต้องไปฟ้อง

ก็ถ้าเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนี่
ไม่กี่เดือนนะฮะสัก สามสี่ เดือนก็น่าจะเรียบร้อย

ก็ได้ถ้าข้อที่จริงมันครบมันพร้อมอย่างนี้นะ
เอาใหม่ เรารู้ชื่อและนามสกุลเขา

แล้วคือติดต่อยังไม่รับโทรศัพท์
แล้วสมมุตินะคะสมมุติว่าไม่ว่าจะเป็นอุปนายก
หรือว่าใครก็แล้วแต่ติดต่อเท่าไหร่ติดต่อไม่ได้หาตัวไม่ได้
ด้วยว่าหาตัวไม่ได้คำถามคือ
เขาจะเขาจะยังมีความเหมือนกับ
มีสภาพความเป็นทนายความทำงานได้อยู่ไหม?
ติดต่อทางทางใช้โทรศัพท์หรืออะไรไหมเรามีจดหมาย
เราส่งจดหมายไปที่ที่สถานที่ตั้ง

ถือว่าเป็นรายลักษรเวลาอ้างต่อสารหรืออะไรอย่างนี้
ส่งไปแล้วแล้วเวลาไปอย่างนี้ไปจดหมายเนี่ยมันก็จะเป็นหลักฐาน
ไม่ได้แล้วเขาหมดสภาพความเป็นทนายแล้ว ก็เหมือน ถ้าไม่ถ้าไม่มีคนเซ็นรับเอกสารอะ

เหมือนกับสารไปปิดหมายอย่างนี้

ซึ่งตรงนั้นจะมีผลเมื่อไหร่คะ

วันนี้ท่านนายกกับท่านเลขาสภาธนายความเนี่ย
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานะฮะ

ออกมาตรการในการดำเนินคดีนี้
วันนี้แล้วนะเริ่มดำเนินคดีกับ ทนายความท่านนี้แล้วฮะ

แต่โดยส่วนตัวผมนะครับที่ผมทำงานคุ้นเคยกันมาเนี่ย
ช่วยกันมาหลายปีเนี่ยผมรู้ว่าเขาไม่อยากเอาเรื่องเอาราวหรอก ยังไง

ลูกชายเขาเพิ่งบวช ผมก็เพิ่งช่วยเขาเหมือนกัน
ก็รู้รู้เลยว่าเขาเป็นคนเมตตาแล้วก็ ใจดี ครับ

แต่ว่าอย่างว่าถ้าไม่ให้บทเรียนคนที่ไม่ดีเนี่ย

หรือผมก็ได้หรือคุณแม่ก็ได้

นัดกันไปขอขมากรรมก็ได้ที่วัดชนประธาน

คงมีเบอร์อาจารย์อยู่แล้วเนอะใช่ไหมคะฝ่ายบริหารของสภาธนายความ เป็นไปได้ไหมอาจารย์
สมมุตินะคะคือถ้าเราจะบอกว่าเขาผิดไหมเนี่ยก็คงอาจจะพิสูจน์ได้ชัดเจนนะคะ
แต่คำถามก็คือว่า เขาจะผิดถึงขนาดต้องเพิกถอน
แบบไม่ให้ทำอาชีพอะไรเลยเหรอเขาก็มีครอบครัวมีคนที่เขาต้องเลี้ยงดูนะ
ฉันลองมองอีกมุมนะลองมองอีกมุมคือมันผิดขนาดที่ต้องเพิกถอนเลยเหรอคะ

ก็ ขนาดนี้นะฮะ ทำความ เดือดร้อน ให้ ให้ให้ กับประชาชนขนาดนี้ก็อา ก็ควรจะ ไปทำอาชีพ อื่นเถอะ อา อา
ถ้าเป็นเรื่องจริงอย่างที่ที่สื่อมวลชนออกกันเนี่ยนะครับ
ก็ไม่สมควรที่ให้เป็น ทนายความแล้ว ครับอ่า
ซึ่งณตอนนี้นะคะคนที่ให้เขาว่าความหรือทำคดีให้อยู่ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เนี่ย ครับ
เดือดร้อนเหรออาจารย์อยู่ดีเขาโดนเพิกถอนแล้วลูกความ
ก็ เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้สุดวิสัยจริงฮะ
ก็เหมือนกับ เหมือนหมอรักษาคน โดมิโนต่อเนื่องกันนะนะ ถูกต้องมันมันเป็นผลกระทบต่อเนื่องกันนะ
โฟกัสที่สิ่งที่เขาทำเขาต้องมีสติสัมผัสญะมากพอ
ที่จะใช้ดุลมินิษฐ์ในการที่จะรักษาความถูกต้องของเขาเอง
ซึ่งไม่ได้มีใครไปละเมิดเขา แต่เขาละเมิดคนอื่น แล้วก็เป็นครอบครัว อืม
ผมอยากจะให้พูดมุมนี้มากกว่าว่าครอบครัวของทั้งสองคนเนี่ย
คุณแม่ทิพย์และน้องบีมเนี่ยเดือดร้อนมาก
ค่าเทอมที่ต้องใช้เรียนเนี่ยเราก็ช่วยกัน
ผมก็ระดมเงินกับเพื่อนเนี่ยนะครับพี่กริจแล้วก็เพื่อนที่เรียนหลักสูตรพระปกเกล้าด้วยกัน
ก็รวบรวมมาเพื่อนที่เรียนโรงเรียนพระขนงอะไรอย่างนี้
รวบรวมมาช่วยกันบริจาคสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ย
จนแบบเราก็รู้สึกนะว่าเมื่อไหร่มันจะถึงที่จะจัดการจัดการคนนี้ได้

แต่ถ้าเขาได้เงินตรงนี้คืนของเขาเนี่ย
ตัวเขาเองเขาก็จริงเขาควรจะพึ่งพาตัวเองได้อยู่แล้ว
เขาเดือดร้อนมากพอแล้วพ่อเขาเสียไปเสาหลักเขาเสียไป
เขาต้องเข็นรถกันไปแล้วก็ไปขายเครื่องหอมที่วัดชนประธาน
ผมก็โทรไปขอที่วัดอีกแล้วท่านก็เมตตาให้ขายได้อีก
คุณแม่มีลูกกี่คนคะครอบครัวมีลูกกี่คนมีสองคน
มีชายหนึ่งหญิงหนึ่งผู้ชายเพิ่งบวชบวชที่สุราช
น้องบีมเป็นคนโตหรือคนเล็กเป็นคนเล็กใช่ไหมคะคนโตโตยังคุณอี้ เด็กดีไหมน่ารักเหมือนกันไหม ใช่ไหม คนเล็กครับ คนโตน่าจะสิบเก้ามั้ง ดี ก็เพิ่งบวชนะฮะ บวช
ขอบวชบวชเรียนแล้วก็หลายวันแล้วเนี่ยผมก็ช่วยหาทุนไป
ทำบุญด้วยนะฮะให้เพราะค่าอัฐบริขาร
ถ้าคนที่ติดต่ออยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้ผ่านทาง
คุณอี้อะไรอย่างนี้ได้ไหม ได้ครับ หรือโทรศัพท์ก็ได้ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก ห้า ไม่เป็นไรเบอร์ ผมได้ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเบอร์เบอร์โทรศัพท์คุณแม่ให้เลยเหรอ ไม่รู้เครื่องจะ ได้คืนเมื่อไหร่ นะ อ่า อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเบอร์บัญชีตรงของคุณแม่โอนตรงเลย

ฟังจากคุณอี้แล้วก็สภาทนายรู้สึกเสียใจนะครับ

รู้สึกสะเทือนใจจริงไม่น่าทำกับคนพิการคนพิการ

สภาธนายความคุยกันวันนี้ว่ายังไงบ้าง

ก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุดครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ
เพราะมีผลกระทบอย่างวงกว้างเลยนะ
วิชาชีพทนายความของเรา
ถ้ากระทำตัวไม่ดีแล้วก็ทำไม่ถูกต้องอย่างนี้นะครับ
เราก็จะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดเลยครับ

ท่านนายกถวัลย์ ลุยพร ท่านเลขาสรัญชา
ท่านดำเนินการให้วันนี้แล้ว

ซึ่งต้องขอบคุณคุณอี้แทนคุณด้วยนะคะ ขอบคุณทางสภาทนายความนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราตามข่าวนี้ร่วมกันต่อวัน
ขอบคุณคุณอี้นะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์นะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป